คราวนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอมาก
เพราะว่าลงไปทานเองลงไปชิมเอง
อร่อยเองกินเองหมดเอง
ก็เลยอยากนำอะไรดีมาฝากคุณผู้ชมหน่อย

แต่ผัดไทยที่พาไปเนี่ย
อยู่ที่จังหวัดสุราธานี
เขาเป็นผัดไทยเจ้าเก่าต้นตำรับที่อร่อยมาก

คิวต่อแถวเนี่ยยาวเหยียดแน่นเลย

ตอนนี้ใบตองมาโผล่อยู่ที่จังหวัดสุราธานีนะคะ

ตลอดกินของดีของเด็ดของที่นี่กันที่ตลาดศาลเจ้าค่ะ
ที่นี่เนี่ยนะคะบรรยากาศเขาเป็นบรรยากาศตลาดแบบตอนกลางคืนกลางคืนหน่อย
เพราะฉะนั้นแล้วตลาดกลางคืนแบบนี้ช่วงนี้แหละมันคึกคักมากเป็นพิเศษเลย
แต่ว่ายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยค่ะ
มาที่นี่เขาบอกว่าร้านเด็ดร้านโดนที่ต้องมาชิมก็คือร้านนี้เลยดูคนสิคะ
นี่คือร้านผัดไทยท่าฉางป้าหนุ่ยค่ะ
มาถึงตลาดสารเจ้าทั้งทีถ้าไม่ได้กินร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึง
เดี๋ยวบุกไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าผัดไทยท่าฉางป้าหนุ่ยนั้นอร่อยเด็ดยังไงบ้างไปค่ะ

ติดใจอะไรร้านนี้คะเนี่ยมาต่อแถวรอเลย

ร่อยค่ะ เครื่องเข้าถึงถึงเส้นนะคะ
อร่อยมาก เรากินมากี่ปีจำได้ไหม
ก็เมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ถ้ามาที่นี่ก็จะกินทุกรอบเลยค่ะ
อร่อยแล้วก็สดใหม่ทุกวันนะคะคุณภาพดีแน่นครับแก้วเลย วันนี้ซื้อไปกี่ห่อคะ?

โอ้โห ขอบคุณนะคะ ทานให้อร่อยค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับป้าหนุ่ยและลูกชายป้าหนุ่ยแล้วนะคะพี่เบ้นสวัสดีค่ะ
พี่เบ้นค่ะผัดไทยท่าฉางป้าหนุ่ยเนี่ยมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรอร่อยบ้างถึงขายดิบขายดีคิวยาวขนาดนี้
ก็ที่นี่นะครับก็คือผัดไทยจะไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับในประเทศไทยกล้าพูดเลยว่าไม่เหมือน
ที่นี่นะครับเส้นที่ใช้คือเส้นสดนะครับ เส้นสดผัดในน้ำกะทินะครับผม ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันใด ค่ะ
ไม่ใช้น้ำมัน แต่ใช้น้ำกะทิ ใช่ครับผม กะทิ
ใช่ครับผมกะทิล้วนแล้วก็ใช่ครับ
ขายมานานหรือยังอะคะพี่พี่เบ้น สามสิบห้า ปีครับ

มีผัดไทยอะไรบ้างร้านเรา
มีเมนูเดียวครับผมเป็นผัดไทยเส้นสดนะครับใส่กุ้งและใส่ไข่
ใส่กุ้งและใส่ไข่ ราคาเดียว

พี่เบ้นค่ะใบตองสังเกตว่านอกจากการใช้กะทิแทนน้ำมันแล้วเนี่ยนะ
ผักแก้มที่เป็นเครื่องเคียงเนี่ย

ถ้าอย่างนั้นจัดมาเลยค่ะพี่เบ้นเดี๋ยวลองเลยค่ะ

มีความกรอบแล้วก็สดมากยิ่งขึ้น
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมผัดไทยท่าฉางป้าหนุ่ย
ถึงมีคนมาต่อคิวรอยาวเหยียดทุกค่ำคืนแบบนี้

ยอด
สำหรับใครที่อยากมาริมลองความอร่อยของผัดไทยเส้นสด
การันตีความอร่อยมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบห้า ปี
สามารถมาได้ที่ร้านผัดไทยท่าช้างป้าหนุ่ย
ถนนหน้าเมืองตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นไปจนถึงสามทุ่มค่ะ

ถ้าใครอยากจะมาทานแนะนำให้มากันเร็วนิดนึง
เพราะร้านนี้เขาคิวยาวมากเลยล่ะค่ะ
แน่ อร่อยจริงๆ

ยกสองนิ้วเลยสิบนิ้วสิบดาวไปเลย ผมให้สิบนิ้วเลย สิบนิ้วสิบชาม
ดิฉันสองไงสองชามเฮ้ยแต่มันอร่อยจริงคุณ
เพราะว่ามันเป็นผัดไทยที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขา
คือไม่ใช้น้ำมันเลยแต่ผัดกับกะทิ
มันก็จะมีความหวานเปรี้ยวเค็มมันกลม
อร่อยมากใครไปสุราชเนี่ยก็ต้องแวะไปนะคะที่ตลาดสารเจ้า